ลุมพินีก่อร่างสร้างตัวมา หกสิบสี่ ปีเนี่ย
คนทั่วโลกรู้จักคำว่าลุมพินีคือ

คนที่เป็นเซียนมวย คนที่เป็นเจ้าของบ่อน

ในหน้าที่ของผมก็ต้องหาทางป้องกัน
ใครก็ตามที่รักลุมพินีแล้วรับฟังคนอื่น

เพราะฉะนั้นในระบบที่จะเบี้ยวหนี้
หรือไล่ยิงกันเนี่ยผมคิดว่าโอกาสน้อยครับ

็อตสักตัวตกใส่หัวก็ทำไม่ได้

เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในเวทีนี้ต้องปลอดภัย

ในเรื่องมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า

คงไม่มีลุมพินีให้จัดมวยอีกต่อไปครับ

จอมพลประภาสก็อยากสร้างสนามมวย
วัตถุประสงค์แรกก็คือเพื่อเผยแพร่ศิลปะมวยไทย
ต่อมาก็สร้างอาชีพที่มีรายได้
ให้กับนักมวยและก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง
สุดท้ายก็สร้างแชมป์โลก
ให้เกิดขึ้นแชมป์มวยสากลนะครับ
การทำมวยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพัน

รวมทั้ง มีเสียงปี่กลอง

การเชียร์มวยของคนไทยเนี่ยเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
ที่คนต่างชาติอยากอยากเข้าใจ

มันมีเรื่องการพนันขันต่อ
ตั้งแต่ในเวทีหน้าจอทีวี
หรือในสภากาแฟตามต่างจังหวัด
มันมีทั้งผู้เล่นแล้วก็ผู้ control
การเล่นการพนันถ้าถ้ากลับเรียนตรง
รง เพราะนั้นรูปแบบกรรมการเนี่ยยืนยันว่าลุมพิ
มีรูปแบบกรรมการที่เขาเรียกว่า

มีระบบการ checklist
มีรูปแบบที่หัวหน้ากรรมการ

ก็ไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้

จะมีภาพ replay แล้วขึ้นที่จอ

ถ้าท่านเห็นในข้อของกรรมการ

คือเห็นแค่ด้านหน้า แต่เห็นด้านข้างไม่ได้

นั้นมันจะไม่มีระบบส่งซิก
จะไม่มีระบบสบตา

แล้วก็ทุกครั้งที่การถ่ายทอดเนี่ย

ถ้าการต่อยครั้งนั้นมันผิดเพี้ยน

เรารู้ว่าแดงชนะแล้วไปให้น้ำเงินชนะเนี่ย

แล้วก็ถ้าหากการตัดสินครั้งนั้นมันมีปัญหาเนี่ย

แล้วก็จะต้องถึงขั้นให้กรรมการออก

หลักเกณฑ์การให้คะแนนของกรรมการตามกติกา
การชกที่ได้คะแนนมีหกข้อ
และการชกที่ไม่ได้คะแนนมีห้าข้อ
กรรมการลุมพินีทุกคน เมื่อทำงานแล้ว
จะต้องรายงานว่าในยกนั้นในหนึ่ง
คุณให้นักมวยตอนนั้นแพ้เพราะอะไร
มีใบรายงานสรุปให้ประธานผู้ตัดสิน

ส่งให้กับรายงานผู้บริหารสนามทราบ

ผมบอกผู้ตัดสินทุกคนเลยว่าขึ้นไปบนเวทีแล้ว
ไม่มีคนที่เรารู้จักไม่มีญาติพี่น้องไม่มีอะไร

คุณต้องยึดหลักยึดเกณฑ์ตามกฎกติกาการแข่งขันเท่านั้น

สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นการตัดสินด้วยสายตา
เพราะฉะนั้นเราทำอะไรตามยึดหลักยึดเกณฑ์
และความภาคภูมิใจเป็นผลงานที่ท้าทาย
ทั้งที่ค่าตอบแทนมันก็น้อยนิดวัน
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนทั้งหลายเขาเห็นว่า

ผมบอกว่าไอ้เงินเนี่ยมันสำคัญ

ชื่อเสียงเกียรติยศเงินตรานี่มันสำคัญมากกว่า
แม้ก็ครูบาอาจารย์ที่ผมเข้ามาเป็นผู้ตัดสินเนี่ย

คุณนำสิ่งที่ตัวเองได้เท่านั้น
อย่าไปคิดนอกลู่นอกทาง
ถ้าคิดแม้กระทั่งคิดก็บาปแล้ว
เพราะการเราหากินกับหยดเหงื่อและหยาดเลือดของคน

ถ้ามันไม่ต้องการ มีตังค์เนี่ย

มันเจ็บ มันแตก
หากินกับหยดเหงื่อกับหยาดเลือดของคน

เราต้องทำตัวให้เขาเป็นกลางได้รับความเชื่อถือ นะครับ
กรณีที่ นักมวยล้มมวยเนี่ย
ส่วนกรรมการเนี่ยในระบบของผม
เขาอาจจะพักงานกัน สาม เดือน หก เดือน

เพราะฉะนั้นกรรมการเนี่ยเป็นหัวใจของลุมพินี
กรรมการจะตัดสินผิดพลาดไม่ได้
ไม่ให้ตัดสินครั้งที่สองครับไปเลยครับ
ไม่ได้ครับ เพราะทุกคนมีประสบการณ์

แล้วก็จะชี้แจงถึงถึงแต่ละค่ายที่มาชก
ถ้าเรียนตรงๆมันเป็นกฎที่สำคัญที่สุด
ในการที่ให้คนชมทั้งทางบ้านและก็บนเวทีเชื่อมั่นเรา
นึกภาพง่ายๆ คนที่เป็นเซียนมวย

เขาต้องหาทางจ้างแน่นอน

ผมปราบเขาไม่ได้แต่ผมมีสิทธิ์ป้องกัน

ผมถือว่าเมื่อเมื่อรักลุมพินีแล้วต้องร่วมมือกัน
ใครก็ตามที่รักลุมพินีแล้วรับตังค์คนอื่น ก็ไม่สมควรที่อยู่ลุมพินีครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์ด้วยการซุ่มจ้างใครสักกรรมการสักคนหนึ่ง ผม
ผมไม่ทราบแต่ในเคสที่ผมเข้ามาเนี่ยกรรมการหายไปประมาณสิบคน ของ
ผมให้อำนาจของท่าน หัวหน้ากรรมการเป็นผู้พิจารณา
ผมเนี่ยถูกคนฝากเยอะมากเรื่องกรรมการ ก็กลับเรียนว่าไม่รับสักคน
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเซียนมวยเนี่ยจริงๆจะอยู่ล็อกนี้
ส่วนผมเนี่ยจะอยู่ทางล็อกฝั่งตรงข้ามนะครับ
เพราะนั้นมันมีเหมือนเป็นเหมือนรากเหง้าประเพณี
ถ้าพี่ไปทุกสนามก็จะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ
ในบรรดาเซียนมวยเนี่ยเขาก็เป็นกลุ่มคนที่เขาคุ้นเคย
เขารู้จักมักมักจี่กันหรือคุ้นกัน
เพราะฉะนั้นในระบบที่จะเบี้ยวหนี้หรือไล่ยิงกันเนี่ย
ผมคิดว่าโอกาสน้อยครับ
เว้นเว้นมัน บาดหมางกันอย่างรุนแรงแล้วให้อภัยกันไม่ได้
ซึ่งในระบบภายในนี้อย่างที่ผมบอก
เมื่อเข้ามาในเวทีลุมพินี ก็เรียนจริงๆ อย่างน็อตสักตัวตก
ใส่หัวก็ทำไม่ได้ จะเป็นเรื่องใหญ่
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในเวทีนี้ต้องปลอดภัย

เรารู้ว่าจะเกิดที่ลุมพินีไม่ได้โดยเด็ดขาด
มาตรการของลุมพินีสนามลุมพินีในการป้องกันเนี่ย

มีเครื่องวัดอุณหภูมิ มีโปรแกรมไทยชนะ มีการรักษาระยะห่าง
และทุกจุดของลุมพินีจะมีเครื่องล้างมือหรือแอลกอฮอล์ทำความสะอาด
บนเวที จะมีนักมวยไม่ได้ใส่แมสเวลาชก
แต่หลังการชกแต่ละยกเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ของเราทำความสะอาด
อุปกรณ์ทุกชิ้น แล้วก็ป้องกัน
ความจุตอนยืน ห้าพัน ครับ แต่ถ้านั่ง
และความจุที่เรากำหนดตอนนี้คือ หนึ่งพันห้าสิบ คนครับที่เข้าชมครับ
ไม่เกินนี้ครับ เราจะควบคุมแล้วไม่ให้เกิดโดยเด็ดขาด
หากถ้ามันเกิดอีกครั้งหนึ่งคงไม่มีลุมพินีให้จัดมวยอีกต่อไปครับ
เอายกตัวอย่างง่ายๆ สมมติพี่พี่เป็นเด็กจังหวัดอะไรฮะ คนกรุงเทพครับ

พี่เรียนตอนมัธยมพี่เรียนโรงเรียนอะไร

โอเคลุมพินีก็เช่นเดียวกันครับผมยืนยันครับ หลักการเดียวกัน
เพียงแต่ว่าลุมพินีไม่เหนือใครในการเป็นสนามมวย
แต่เป็นสนามมวยหลักสนามมวยหนึ่ง
ที่ผมเชื่อว่านักมวยก็อยากมาอยู่ในสนามนี้หรือมาต่อยบนเวทีนี้ครับ
ผมเชิญชวนเด็กๆเชิญชวนผู้ปกครอง
ให้มองลุมพินีเนี่ยเป็นเหมือนสถานที่ออกกำลังกาย
เป็นสถานที่ที่มาฝึกลูกหลานให้ป้องกันตัว
เป็นสถานที่ที่ทำให้เด็กรู้จักคำว่าวินัย
และเป็นสถานที่ที่เวลาขึ้นไปบนเวทีเนี่ยจะรู้ว่าร่างกายเราแข็งแกร่ง
และทนทานต่อการยืนบนเวทีสักหนึ่งหรือสองนาทีได้อย่างไร

ส่วนภาพเดิมๆเนี่ยเราหลีกเลี่ยงบางเรื่องไม่ได้
แต่ผมยืนยันว่าพี่น้องหรือประชาชนที่เข้ามาหรือลูกหลานเข้ามาปลอดภัย
แล้วก็จะเห็นลุมพินีอีกมาตรฐานหนึ่งครับ